จะพาไปดูอึ่งค่ะอึ่งนี้หน้าตาแปลก
สาวคนนี้เธอได้มายังไงเดี๋ยวไปตามได้ในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
อึ่งที่ว่าแตกคืออึ่งตัวนี้ค่ะ

อึ่งเผือกใช่ค่ะอึ่งเผือกแล้วดูตาสิ ตาแดงกำมองแล้วสวยเหมือนกันนะ
ผู้หญิงคนนี้เธอเธอซื้อมาจากตลาดนะคะซื้ออึ่งมาแล้วปรากฏว่าเจ้าอึ่งตัวนี้ก็ติดมาด้วย
นางแสนเดืองอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเจ้าของบ้านเธอเล่าว่า ยี่สิบแปด เมษายนไปซื้ออึ่งมาจากชาวบ้าน สี่ กิโลกรัม
บังเอิญบังเอิญไปเจออึ่งเผือกตัวนี้ปนมาด้วยค่ะ มองแล้วแปลกแปลกเพราะอะไร
มีสีเหลืองทองตาแดงก่ำคือมองดูแล้วก็สวยงามผิดปกติจากอึ่งทั่วๆไปนะคะ
คิดว่าอึ่งตัวนี้น่าจะมาให้โชคให้ลาบแหละค่ะเพราะว่ามองดูแล้วก็มีลายด้วยนะ
ลายเนี่ยมองไปมองมามันคล้ายเลขอะคุณ
เขาบอกว่ามันเอ๊ะมันเหมือนหนึ่งหนึ่งหรือว่าหกหกอะไรเดี๋ยวไปอยู่หลังอึ่งอะนะ
เขาก็เลยคิดว่าจะนำเลขนี้ไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคพร้อมกับเลขที่บ้าน
ที่อยู่ที่บ้านบึงพัฒนาอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมาด้วย ครับผม
จากอึ่งแล้วไปต่อที่แมวมงคลเลยนะฮะแมวสีสวาดครับผม
เจ้าถุงเงินอ้าวแมวมาหน่อยเร็ว แมวเนี่ยเขาจะไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวขาโต๊ะ ค่ะ
นี่นี่ มาแล้ว ทำไมอะ นี่ นี่ขานี้บ้างอีกขาหนึ่งบ้าง
เขาก็งงว่าทำไมมันป้วนเปี้ยนมายืนสองขาเกาะขาโต๊ะไม้ตรงนี้
มีอะไร ไปส่องดูเอ๊ะมีแมลงเหรอมีจิ้งจกเหรอหรือมีหนูตัวน้อยเหรอ
ไม่มีอะไรสักอย่างเหลือบเข้าไปดูส่องเข้าไปดูเอ้ามีแต่ตัวเลขติดอยู่ตรงขาโต๊ะ
นั่นไ ง ว้าย อุ๊ย เลข แปดอยู่ขาหนึ่ง เลขศูนย์อยู่อีกขาหนึ่งแล้วแมวมันไปเกาะตรงนั้นทำไม
ก็ไม่รู้เนอะอ้าวเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยแบบนี้วงกลมมาซะเด่นใช่
ลุ้นโชคลุ้นลาภกันก็แล้วกันครับ จุดนี้เขาบอกว่า บริเวณอาสมปู่ฤาษีนารอด ค่ะ
ในพื้นที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
เจ้าถุงเงินอายุหนึ่งปีและชอบยืนสองขานะครับ

เมื่อกี้โต๊ะนะคะนี่ก็โต๊ะเหมือนกันค่ะ
ของคุณเนี่ยเจ้าน้องแมวไปอยู่โต๊ะไม้
อันนี้ก็เป็นโต๊ะแต่เขาบอกว่าโต๊ะเนี่ยเหมือนกับดัดแปลง
ทำเป็นชั้นวางตู้เย็นไปดูค่ะ
มีแขกผู้ไม่ได้รับเชิญ

ได้ยินเสียงลักษณะเหมือนมีใครเดินเข้ามาในบ้าน

โอ้โหยายแทบเป็นลมล้มทั้งยืน
ไอ้เจ้าตัวนี้มันเข้ามายังไง

เข้าไปดูอ้าวตัวเงินตัวทองจริง
สุดท้ายเรียกกู้ภัยให้มาจับ
พี่กู้ภัยบอกอู้ใช้เวลาห้านาทีจับบ่อยค่ะ
ความยาวมันวัดขนาดแล้วสองเมตรครึ่งน้ำหนักร่วมสิบกิโลกรัม

เดี๋ยวลองฟังเสียงเจ้าของบ้านแล้วเดี๋ยวมาบอกเลขค่ะ
แล้วตอนที่เขาเคยเข้ามาเนี่ยยายถูกหวยไหมตอนนั้น
ถูกเคยถูก ถูกด้วยอืม

ก็จะโชคใหญ่บอกตกใจบอกอ้ายถ้ายายถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
จะให้กับข้าวกินทุกวันเลยว่าไม่กิน
ถ้าเกิดยายถูกรางวัลที่หนึ่งจริงมันมันย้อนกลับมานี่
ยายจะทำไง ไม่รู้จะทำไง ก็กลัวด้วยตัวใหญ่อะ

ยายจะให้ข้าวมันกินทุกวันหรือยายกลัวมันเอายังไงดี
ก็ยายบอกไงยายเคยถูกรางวัล
แล้วยายเชื่อว่ามันมาตัวใหญ่ขนาดนี้ยายถูกรางวัลที่หนึ่งแน่หลาน
เอารางวัลเป็นตัวตั้งถ้าถูกรางวัลให้อยู่ได้

แล้วถามยายยายยายจะซื้อเลขอะไรอะรอบนี้ยายบอกเป็นแนวทางหน่อยได้ไหม
ย่าบอกเดี๋ยวคิดดูก่อนนะเออหลานเอ้ยแต่เดี๋ยวแน่นอนแหละ
ยายว่ายายจะซื้อบ้านเลขที่ก็ชี้สักหน่อยให้ดูหน่อย
บ้านเลขที่ยายบ้านอะไรอะยาย
นี่ยายบอกเลขที่สิบเก้าแต่มันมีบ้านเลขที่เก่าด้วยนะ

ยายบอกอายุเนี่ยนะถ้ารวมแล้วตอนนี้ก็จะแปดสิบเอ็ดแล้ว
คุณยายยังดูสาวอยู่เลยนะครับนึกว่าสี่สิบต้น

เผื่อคุณยายได้โชคแล้วก็แบ่งมาทางนี้บ้างนะฮะ
คุณยายบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาถูกรางวัลเขาจะเลี้ยงข้าวใช่ไหม